เหตุการณ์นี้แหมตั้งคำถามก่อนเลยผมไม่ได้ผิดจับผมทำไม
ลุงหกสิบสามปีคุณผู้ชมลองดูนะคะ
ว่าเขาผิดหรือเปล่าเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูง
จากว่าเมียติดโควิดเมียก็ไปรักษา
ทีนี้แกก็ต้องกักตัวถูกไหมคะแกไม่ยอมกักตัว
ออกมากินเหล้าเมาแบบนี้ค่ะชาวบ้านก็กังวล
เป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงทำไมไม่กักตัว
ไม่ผิดผมไปโอ้ ชาวบ้านเอ้ย มาทุกคนมาดูมาดิ ใส่เสื้อก่อนใส่เสื้อก่อนใส่เสื้อก่อน ไม่มีใครเขาว่าผิดหรอกใส่เสื้อก่อน ผมไม่ผิดผมจะไปไหนแล้ว ไม่ไปผมไม่ไปผมไม่ผิดผมไม่ไป ไปไปไปขึ้นไปไปไปครับ
โอ้คุณลุงก็โวยวายใหญ่เลยนะฮะ
ผมผิดอะไรถ้าผมไม่ผิดแล้วใครผิดนะคะ
คุณลุงค่ะเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงไม่กักตัว
แล้วก็ออกมามากินเหล้าเมาแบบนี้ เซด้วยอะ เดินเซเลยอะ
เสียทรงเลยนะคะเก็บอาการไม่อยู่แบบนี้ค่ะ
สุดท้ายแล้วตำรวจสพนังรองกู้ภัยเห็นไหมคะ
คุณลุงชื่อว่าคุณลุงบุญสืบอายุหกสิบสามปี
แต่แบบนี้เมาไม่ต้องสืบเลยนะคะ
พูดจาก็ไม่ค่อยรู้เรื่องด้วยนะคะตรงนี้ก็คือบ้านหลังหนึ่ง
พื้นที่อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรำนะคะ
คือตำรวจแล้วก็กู้ภัยเนี่ยตั้งใจจะเอาแกเนี่ย
ไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพัก ครับ
ไม่ได้จะจับไปดำเนินคดีอะไรนะคะอืม
ออแต่แกก็โวยวายมาจับผมทำไม
ผมไม่ได้ทำอะไรผิดนะคะเจ้าหน้าที่ใจเย็นมาก
พยายามที่จะอธิบายว่าแค่อยากให้ไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพักเท่านั้น

เพื่อความสบายใจของญาติญาติและมวลมหาประชาชน
ตรงนั้นไปก็ได้นะคะ

ครอบครัวสีแดงกักตัว สิบสี่ วันตรวจหาเชื้อโควิด
สวอปทุกเจ็ดวันนะคะ
ทีนี้อ้าวแล้วทำไมคุณลุงบุญสืบเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงล่ะคะ

ลูกสาวของลุงบอกว่าคุณพ่อเนี่ย

เพราะคุณแม่แล้วก็หลานสาวสองคนติดโควิด
สมก็เลยมาแจ้งให้พ่อกักตัว
ทางครอบครัวก็เลยให้พักอยู่ข้างบ้าน ครับ
พักอยู่ตรงนี้อยู่แล้วนะคะแต่ผ่านไปเพียงหนึ่งวันพ่อแอบไปซื้อเหล้า แล้วก็มานั่งดื่มคนเดียวจนเมาไม่ได้สติแล้วก็พยายามจะ เข้าไปภายในบ้าน ครับ อ๋อ
ซึ่งทุกคนพยายามห้ามและปิดประตูไว้แล้วนะคะ

มาขุดดินหวังจะมุดเข้าไปในบ้าน
หรือว่าคุณพ่อเขาเหงาหรือเปล่า?

ยังไงฮะ ขุด ดินจะ มุดเข้าไป ในบ้าน ขุดดินจะมุดเข้าไปในบ้านเนี่ยนะคุณลุงนะคะทีนี้ลูกสาวก็เลยบอกว่าเอาล่ะเห็นท่าไม่ดีแล้วก็เลยตัดสินใจโทรแจ้งตำรวจนะคะตำรวจก็นี่แหละค่ะมาควบคุมไปที่โรงพักไปสงบสติอารมณ์นะคะอ่าต่อมาช่วงบ่ายวันเดียวกันนะคะคุณผู้ชมคุณบุญสืบพอส่างเมานี่ค่ะ กลับมาที่บ้านพักแล้วนะคะทีมข่าวก็เลยไปสอบถามเจ้าตัวตอนนี้รู้เรื่องแล้ว